ข่าวนี้นะคะมันเหมือนกับอ่านข่าวซ้ำเลย
คนที่ ตัวของแฟนผู้ชายไม่ชอบอะ
ทีนี้เห็นอย่างนั้นไม่พอใจ ปรากฏว่าลงไม้ทำ
ลงมือทำร้ายร่างกายนะคะด้วยความหึงหวงจนถึงขั้น
ทำให้แฟนสาวเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะโอ้โหหึงหวงหนักจริงจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงนำตัวนายนัทวุฒิแก้วฝอยอายุสิบแปดปี
ยื่นร้องต่อสารจังหวัดสมุทรปราการขอฝากขังสองข้อหานะคะ
คือเสพสารเสพติดประเภทห้าหรือว่ากัญชาเนี่ยแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังจากที่เมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย
อาการเนี่ยถึงขั้นสาหัสหมดสตินะคะ ทราบชื่อก็คือน้องเมย์อายุสิบหกปี
ถูกนายนัทธวุฒิแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ร่างกายก็พบว่าโอ้โหฟกช้ำตามลำตัว ขาด้านซ้ายใบหน้ากกหูข้างขวา
แล้วก็ยังมีอาการสมองบวมด้วยเนี่ยนะคะจึงต้องผ่าตัด
แต่ปรากฏว่ายังผ่าตัดไม่ได้เพราะว่าต้องรอผลตรวจโควิดสิบเก้าก่อน
ขณะที่นอนรอผลโควิดสิบเก้าผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตไปก่อนนะคะ
ส่วนตัวนายนัทธวุฒิเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
และให้การว่าที่ทำร้ายร่างกายน้องเมย
เพราะเห็นน้องเมย์ไปกดไลค์เฟซบุ๊คคนที่เขาไม่ชอบ ค่ะ
ลุกขึ้นมากระทืบหลังไปสี่ห้าครั้ง แค่นี้ค่ะด้วยเหตุผลแค่นี้
คือเขาไปกระทืบไลค์แล้วก็เลยกระทืบเขา โอ้ กระทืบแฟนแทน
เตะด้วยต่อยด้วยทั้งลำตัวทั้งศีรษะค่ะ
ที่ทำไปเป็นเพราะความโมโหและหึงหวงล้วนนะคะ
นายพาคินกลิ่นหมออายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องผู้เสียชีวิต
แล้วก็พักอาศัยที่เดียวกันเนี่ยค่ะเล่าบอกว่า
เขาได้ยินเสียงกรี๊ดของน้องเมย์ค่ะเลยใช้กุญแจสำรองไปเปิดห้อง
พอเปิดเข้าไปน้องเมย์ชักตาเหลือกแล้วผู้ก่อเหตุยืนดูอยู่ข้าง
ซึ่งที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องเมย์มาสองสามครั้งแล้วนะคะ
ตัวเขาก็พยายามเข้าห้ามตลอดอยากให้ลงโทษผู้ก่อเหตุหนักหน่อยตามกฎหมายเลยนะคะ
ส่วนนางวาสนามอนเจริญยายผู้เสียชีวิตซึ่งยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าน้องเมย์เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีร่าเริงค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณยายยังช็อกอยู่นะคะส่วนตัวผู้ก่อเหตุทราบว่า
หึงหวงก่อเหตุถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยนะคะ
อีกหนึ่งความเครียดนะคะเกิดจากช่วงโควิด สิบเก้า
บางคนต้องตกงานนะคะคุณป้ารายหนึ่งค่ะ

บอกว่าตอนนี้ไม่มีงานทำเลยไม่มีเงินใช้นะคะ
เครียดจัดค่ะเกิดอาการคลุมคลั่ง
แก้ผ้าไปยืนอยู่กลางถนน
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะไปดูภาพค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ากว่าที่จะมาถึงจุดริมถนน
นั่งนิ่งนอนนิ่งแบบนี้แล้วเอาผ้ามาคลุมให้
เจ้าหน้าที่บอกเหนื่อยต้องออกแรงยื้อกันอยู่พักนึงนะคะ

แล้วก็มาเรื่อยจนมาถึงริมถนนแบบนี้นะคะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาอยากทำอย่างแรกเลย
ก็คือต้องอยากจะเอาผ้ามาคลุมตัวให้คุณป้า

โวยวายเนี่ยดึงออกดึงเข้าดึงออกดึงขึ้นดึงลงแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพสัตหีบได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเปลือยกายอยู่บนถนน
บริเวณหน้าหมู่บ้านเซ็นซิริหมู่ที่เก้าตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบชลบุรีค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบกู้ภัยมูลนิธิโรจนธรรมสถานสัตหีบ

ลักษณะก็คือคลุ้มคลั่งนอนดิ้นอยู่ริมถนน
ยอมให้เอาผ้าคลุมให้นะคะ
หลังจากนั้นก็เริ่มได้พูดคุยกันเริ่มได้สอบถามถามว่าเป็นอะไร
เครียดค่ะคุณป้าบอกเครียดอยากฆ่าตัวตาย
ช่วงนี้ตกงานไม่มีงานทำสาเหตุเกิดจากพิษโควิดสิบเก้าค่ะ
เบื้องต้นพอคลุมผ้าให้แล้วก็นำหญิงคนนี้นะคะ
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักสัตหีบ
เพื่อที่จะติดต่อหาญาติรับตัวไปดูแลต่อไปค่ะ